เอ่ยสองคนเจ้าเสื้อบอเรื่องพญานาค
อีหลีเป็นคนอีสานเนี่ยโอ้โหปักใจร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะแต่ถ้าคนไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะคะคุณผู้ชมค่ะ
นักแสดงรุ่นใหญ่คนนี้ที่เราจะพูดถึงเนี่ยเขาเชื่อแล้วเขาก็ศรัทธามากเลยคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวพาไปดูแล้วกันพี่ชาคริสแย้มนามค่ะ
เห็นแบบนี้ดูแบบเป็นนุ่มอินเตอร์เป็นนุ่มเรียนนอกอะไรอย่างนี้นะ
แต่ว่าเขามีความเชื่อเรื่องนี้สุดหัวใจแล้วคุณผู้ชมนะ
รูปปั้นแบบนี้เลยเหรอ องค์ปู่พญานาคคุณผู้ชมค่ะ
นี่ไม่ธรรมดามีความสวยงามมากเลยตามภาพที่คุณผู้ชมยกมือสาธุได้นะ
อันนี้ไม่ว่ากัน อยู่หน้าจอนี่แหละค่ะ ดูแล้วก็ยกมือขึ้นเลย
ซึ่งทางด้านพี่ชาคิดเนี่ยเปิดใจให้ฟังนะ
จังหวัดเชียงรายส่งมาให้ประทับเนี่ยที่สวนจันทบุรีเป็นเวลากว่าสองปีแล้ว
บรรยากาศดีมากซึ่งพี่ชาคิดค่ะบอกว่า
ที่ได้องค์ปู่องค์นี้มาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ
ก็ทำพิธีจุดทูปขอพรให้ท่านคุ้มครองครอบครัว
พนักงานคนสวนที่ต้องทำงานเข้าป่าไงคุณผู้ชม
ถามว่ามีขอพรท่านไหมก็ยอมรับตรงเลยนะว่ามีขอพรท่านบ้าง
แต่ก็ยังไม่ถึงกับบนบานสารกล่าวนะคะ
แต่ส่วนตัวก็เชื่อว่าทุกอย่างมันมีพลังงานที่สามารถสื่อถึงกันได้ค่ะ

ก็เป็นองค์พญานาคที่ที่ถูกปั้นขึ้นมาโดยศิลปินท่านหนึ่ง
สวยงามมากแล้วแล้วผมมีอาจารย์ที่นับถืออยู่
ท่านก็ส่งมาให้ถ้าจะบอกคนอื่นก็เฮ้ยไม่เชื่อแต่ก็อย่าลบหลู่
แต่สำหรับเราเราเชื่อว่าทุกอย่างมันมีพลังงานที่ที่สามารถสื่อถึงกันได้แหละ

คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรานับถือก็ต้องก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าเราเราก็เชื่อแหละแล้วก็
แล้วก็พอดีประกอบกับที่ตรงที่อยู่ที่ตรงที่ผมอยู่
ต้นจิกขึ้นเยอะมากจิกน้ำเพราะฉะนั้นต้นจิกขึ้นเยอะมาก
ซึ่งก็เป็นต้นที่เป็นสัญลักษณ์ของพญานาคอะไรอย่างนี้
แล้วพอพอพออาจารย์ส่งตรงนี้มา เราก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ อืม เกี่ยวพัน กัน อืม ค่ะ นี่ไงมันอยู่ถูกที่ ถูกเวลา จริงๆนะคะและที่สำคัญคือเป็น ขวัญกำลังใจให้กับพนักงานด้วยแหละในทรงในสวนนะคะรู้สึกมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่อืม